ที่บุรีรำเนี่ยความจริงแล้วเขาเป็นจังหวัดที่เขาเข้มมากนะ
บุรีรำเนี่ยเรื่องมาตรการต่างต่างในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
แต่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งครับมีชายหญิงสิบสองคนมั่วสุมกันนะฮะ
มั่วสุมกันดื่มเหล้าดื่มสุราในรีสอร์ทนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ ประมาณสามทุ่ม
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะครับว่ารีสอร์ทแห่งนี้มีชายหญิงสิบสองคน
จับกลุ่มมั่วสุมดื่มเหล้านะฮะเฮฮาปาร์ตี้ สุดท้ายแล้วก็ไปจับได้นะฮะ
สพกระสังเข้าไปจับนะฮะรีสอร์ทแห่งนี้อยู่ที่ตำบลสองชั้น
กระสังจังหวัดบุรีลำที่จับได้เป็นผู้ชายสิบผู้หญิงสอง
นั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าห้องพักนะฮะแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องของ
เรื่องของการมามั่วสุมอันอาจเป็นเหตุแห่งการแพร่กระจายของโรคเนี่ยนะครับ
ในจำนวนสิบสองคนที่จับได้มีคนนึงนะครับ
เป็นลูกชายของเจ้าของรีสอร์ทนะ
แล้วก็มีคนที่
อยู่ในช่วงการกักตัวกักตัวสิบสี่วัน

ตำรวจบอกโอ้โหปวดหัวอะไรกันนี่นะ
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดนะครับ
เธอบอกว่าเธอมาจากกรุงเทพ แล้วทีเนี้ย
ทางจังหวัดเขาล็อกดาวน์เข้มงวดเรื่องการเข้าออก
แล้วก็ต้องกักตัวอยู่กับครอบครัว

เธอก็เลยไม่อยากให้ทางบ้านครอบครัวเดือดร้อน
เลยเลือกมากักตัวที่รีสอร์ทแห่งนี้
พักมาสี่วันแล้วเธอบอกว่าโอ้โหสี่วัน
นี่คุณเข็มมาสอนมันเหงาเหลือเกิน
ยิ่งช่วงสงกรานแบบนี้ด้วยเหงา
เขาเหงากันทั้งประเทศแหละ ไม่ใช่คุณเหงาคนเดียวเขาก็ต้องแบบ
ต้องเว้นระยะห่างทางสังคมไง เมื่อคืนอยู่คนเดียว
ออกมานั่งเล่นที่ระเบียงห้อง แล้วก็เห็นคนรู้จัก ค่ะ
อยู่ข้างห้องก็อ้าวรู้จักกันนี่มาพักอยู่ที่นี่เหมือนกันเหรอ
คุยกันไปคุยกันมาห้องอื่นเห็นก็เลยทักกันไปคุยกันมา
ตกเย็นแต่ละห้องโผล่หน้าออกมามองกันแล้วลูกชายเจ้าของรีสอร์ท
ก็เดินมาทักทายก็เลยนัดกันต่างคนต่างออกจากห้อง
ถือเบียร์ถือเหล้ามาแล้วก็มานั่งดื่มกันดีกว่า
จริงเหรอ นี่เธอบอกอย่างนี้ฟังครับ
อ๋อเพื่อนเพื่อนก็คือให้กักตัวที่บ้าน เราให้มากักตัวที่รีสอร์ท ห้องที่หนึ่ง แล้วไปทำไมห้องที่สอง ก็เพื่อนอยู่ไกลกัน ก็เลยเดินไปหากันอ้าวแล้วไม่ติดกันเหรอถ้ามันเป็น แล้วมันจะไม่ติดกันเหรอถ้ามันเป็นถ้าเราเป็น ติดกันทั้งหมด ติดกันทั้งหมดนั่นแหละ อ๋อบอกถ้าถ้าติดโควิด สิบเก้า จะยังไงก็ถ้าติดก็ติดกัน
หมดอะไม่กลัวถ้าติดติดก็ติดกันหมดค่ะ

คือมันอดไม่ได้เลยใช่ไหม มีคำถามว่าแล้วรีสอร์ทอะปล่อยเขาทำแบบ
ได้ยังไงทำไมไม่ดูแลจะ

ธีรพงศ์อายุยี่สิบสี่ปีเป็นลูกชายเจ้าของรีสอร์ทบอกว่าผมไม่ได้ไปทำ
รอแล้วมันใช่หรออึออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
เฉยไม่ได้ร่วมวงด้วยเลย
นี่ธีรพงศ์ลูกชายเจ้าของรีสอร์ทบอกผมไม่ได้ดื่มเหล้า
แต่ก็ปล่อยให้เขาดื่มไงปล่อยประละเลยในการดูแล
ผมแค่มาสังเกตการณ์นั่งร่วมวง
ตำรวจบอกไม่เป็นไรธีรพงศ์เอาอย่างนี้ตรวจปัสสาวะกันให้หมดเลย ธีรพงศ์ปัสสาวะสีม่วงอยู่คนเดียว หนักกว่าเพื่อนอีก เสพยา หนักกว่าเพื่อนอีกทีนี้ ก็เลยโดนข้อหาเสพยาเสพติดแล้วก็ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินห้ามชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุม ใค่ะค่ะ อ้าว อ้าวพีรพงษ์ ทำไมงั้นน่ะ ค่ะ นลักษณะที่จะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนะฮะส่วนคนอื่นก็โดนข้อหานี้ไปนะครับ

ผู้หญิงคนนั้นก็คือเป็นผู้ที่มากักตัวอสมส่งมากักตัวเพราะมาจากกรุงเทพ
ส่วนคนอื่นเป็นพวกมาเช่ามาเช่ารีสอร์ทพักอาศัยอยู่อ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ลูกชายเจ้าของรีสอร์ท นี่ แม่ ที่ โอ้โ ห